มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนไปที่นั่นแต่ว่าตำรวจเนี่ยได้มากดดัน
ออกไปจากพื้นที่แล้วมีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่สองคน
ก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์กับรถที่เป็นรถกระบะจอดอยู่
แต่ตอนนี้คุณภูริพัฒนบุญนินยืนอยู่เห็นข้างหลังไหมคะ

ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพิ่มเติมที่หน้าสอนอดินแดง

ด้านหลังของผมในขณะนี้ทางตำรวจกำลังใช้ความพยายามในการที่จะ
ดับเพลิงบริเวณกลางถนนนั้นนะครับก่อนหน้านี้มีการจุด เผายางรถยนต์อยู่
บริเวณกลางถนนณจุดนี้ซึ่งตรงข้ามกับด้านหน้าของสอนอดินแดง
ฝั่งตรงหน้าของโรงแรมปินซันปาร์คเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยตำรวจนั้นใช้ความ
พยายามในการดับไปถึงสองครั้งด้วยกันก่อนที่จะปะทุขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ
แล้วก็ตอนนี้นั้นสามารถดับเพลิงไปได้แล้วบรรยากาศที่สอนอดินแดงในขณะนี้
ต้องบอกแบบนี้ครับว่าณตอนนี้ตำรวจสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์โดยการนำกำลังเข้ามาควบคุมบริเวณจุดนี้
โดยการเสริมกำลังเข้ามาจะเห็นนะคะว่าณตอนนี้มีตำรวจควบคุม
ฝูงชนนั้นเต็มทั้งสองแนวถนนนอกเหนือจากบริเวณตรงจุดนี้แล้ว
ยังมีอีกจุดหนึ่งด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เมื่อสักครู่มีความชุลมุนเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าของสอนอดินแดง
กลุ่มผู้ชุมนุมพยายามที่จะเข้าไปปิดล้อมของสนดินแดงไว้
แต่จนถึงขณะนี้ตำรวจสามารถควบคุมได้แล้วผมสังเกตเห็นด้านหน้าของสอนอดินแดง
มีการตั้งเครื่องกีดขวางบริเวณด้านในไว้อย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงมีการปิดไฟบริเวณด้านในสอนอดินแดงทำให้มืดสนิทแล้วแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ณตอนนี้ถือเป็นเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณภาคภูมิคุณเข็มมาสอนครับทำให้ทางตำรวจนั้นต้องมีการปฏิบัติการที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
และไม่อนุญาตให้ประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณแฟลต์ดินแดงออกมาจากนอกห้องแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งท่านบอกว่าถ้าหากออกมาเนี่ยจะเป็นการฝ่าฝืนประกาศของทางเจ้าหน้าที่นั่นเองครับ
ณตอนนี้เดี๋ยวเราพยายามที่จะไปเห็นด้านหน้าของสอนดินแดงนอดินแดงนะครับว่า
ด้านหน้าของสอนอดินแดงนั้นเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ครับมีการนำเอาเครื่องกีดขวาง
ขวางบริเวณด้านหน้าไว้แต่ด้านในยังคงมีกำลังของตำรวจ
ซึ่งเป็นตำรวจชุดสายสืบที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบอยู่บริเวณด้านในนะครับ
รวมถึงตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยก็พยายามที่จะ อยู่บริเวณด้านหน้า
ที่จะควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ไว้พร้อมสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
เมื่อสักครู่นี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนี่คือภาพสดสดณขณะนี้ครับ
คุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับค่ะภาพที่เห็นตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เหรอคะ
ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะคุณภูริพัฒน์ค่ะ ถูกต้องครับเป็นทางตำรวจควบคุมฝูงชน
และเป็นทางตำรวจสายสืบซึ่งเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบของสนดินแดง
ด้านหน้าเนี่ยจะมีการตั้งเครื่องกีดขวางลักษณะแบบนี้ไว้นะครับ
ไม่ให้กลุ่มมวลชนนั้นสามารถเข้าไปด้านในได้
แต่ตอนนี้สามารถควบคุมได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับครับ
เอาละค่ะขอบคุณคุณภูริพัฒน์และทีมข่าวนะคะ
อย่างที่คุณภูริพัฒน์รายงานนะคะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่
ทั้งพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงแยกดินแดงแล้วก็สอนอดินแดง
นะครับคือถ้าดูความเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุม
เนี่ยทางเพจทะลุฟ้าที่จะ
มีการนัดหมายชุมนุมเป็นหลักในช่วงวันสองวันนี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบหก นาทีที่ผ่านมาเพจทะลุฟ้าบอกว่า
พรุ่งนี้เนี่ยสิบห้านาฬิกานัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

รวมทั้งภาคส่วนในการวางกำลังป้องกันของทางเจ้าหน้าที่ด้วย
นี่เขาบอกว่าอย่างนี้บอกให้มันเป็นสีชมพู
พรุ่งนี้วันอังคารใช่ไหม ค่ะ สีชมพูนะฮะก็ไม่รู้จะไปไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
มาดูต่อตรงนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ